ดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าคนร้ายไม่สามารถนำเงินไปได้ค่ะ
พิสูจน์หลักฐานก็รีบตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ตรงตู้ไอเทียมตรงนี้ที่มีคนร้ายมาลอบวางระเบิด
เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสินนะคะอยู่หน้าเทสโกโลตัสสาขาขลุง
โดยที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์สายจันทบุรีตราดค่ะ
เข้าตัวเมืองค่ะพนักงานของห้างนี่ออกมายืนดูเหมือนกันนะ
อืมแต่ว่ายังคงตกใจอยู่เลยค่ะตรวจสอบดูแล้วเนี่ย
เอทีเอ็มถูกแรงระเบิดพังเสียหายอุปกรณ์ที่ตั้งของร้านค้า
บริเวณหน้าห้างก็ปลิวกระจายเกลื่อนไปหมดเลยค่ะรวมถึงยังมีเศษเหล็กเส้น
ถูกตัดเป็นท่อนความยาวประมาณสองนิ้วตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของวัตถุระเบิดที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ส่วนทางด้านนายศักดิ์ศรีมุ่งงามอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้จัดการสาขาเนี่ยให้การกับตำรวจนะคะ
บอกว่าเหตุนี้เนี่ยโชคดีเกิดขึ้นในช่วงที่ยังไม่มีใครมาทำงานค่ะ
เพราะว่ายังไม่เปิดทำการคือช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
ทางห้างเนี่ยไม่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเลยเพราะว่าติดตั้งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยออนไลน์ไว้
เพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบนะคะ
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุระบบเชื่อมต่อมันไม่ทำงานค่ะ
ทำให้ไม่มีใครทราบว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
ได้รับความเสียหายทำให้คนร้ายเนี่ยไม่ได้ทรัพย์สินไปนะคะ อันนี้เรามาเจอตอนกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนเปิดประตูครับ เปิดประตูตีห้าอ่าตีห้ามาเปิดประตูแล้วเจอ
ระบบที่เคยทำงานไม่ทำงาน ปกติจะแจ้ง
ถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติอะไรก็จะแจ้ง ถ้ามีมีสิ่งปกติไม่ผิดปกติ
เขาจะมือกล้องตัวเนี้ยมันจะดูทั้งทั้งหมดเลยครับทั้งพื้นที่
ประตูทางเข้าตัวห้างที่อยู่ใกล้กับตู้ เอ ที เอ็ม มากที่สุดนะคะ
เนี่ยค่ะบันทึกภาพได้ตอนตีสองห้าสิบนาที
เห็นคนร้ายสองคนมาลงมือก่อเหตุค่ะ
มีผ้าปกคลุมใบหน้าพอระเบิดเสร็จเนี่ยก็ได้เดินกลับมายังจุดเกิดเหตุด้วย

ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไปด้านหน้าห้างอย่างรวดเร็ว
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หน้าสหกรณเครดิตยูเนียนอีมงค์อำเภอขลุงนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนเร่งแกะรอยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็แกะรอยเส้นทางหลบหนีในการล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วค่ะ